ครัวหน่อยค่ะคุณผู้ชมสามีภรรยาคู่นี้อยู่กินกันมาเป็นสิบปี
มีลูกกันสองคนทีนี้พอเธอบอกว่าฝ่ายสามีไปมีหญิงอื่น
นอกใจเอาก็เลิกรากัน ปรากฏว่าฝั่งสามีอดีตสามีเนี่ยนะครับ
มาหาดักรอเธอหน้าที่ทำงานแล้วจะฉุดเธอเนี่ยขึ้นรถ
ลูกสาวสิบขวบมาเห็นพยายามจะช่วยแม่
ถูกพ่อผลักจนลูกล้มได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียงร้องของอดีตภรรยาดังสนั่นลั่นซอยเลยค่ะ ครับ
โอ้โห

แต่ว่าบ้านหลังที่ติดกล้องวงจรปิดเป็นบ้านของชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลูกศรแดงนั่นน่ะคือ
ตรงที่เขาอีลุงตุงนังกันตรงที่เกิดเหตุ
ไม่ได้เห็นภาพชัดหรอกแต่ว่าเห็นแค่รถเหมือนกับผ่านไป

เพราะว่าคนขับรถคันนี้กับคนในรถคันนี้
พยายามฉุดกระชากลากผู้หญิงขึ้นรถ

ผู้หญิงโอ้โหเอาเท้าถีบประตูยันประตู
แล้วก็เอาดันถนนอะไรไว้เพื่อไม่อยากขึ้นรถ
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านผู้หญิงที่กรีดร้องเนี่ยนะ
ก็คือนางสาวนัทจิราเกลี้ยงนานหรือว่าคุณไอซ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เอาภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาแจ้งความที่สภ.อ่าวลึก

ใต้ตาเนี่ยใต้ตาซ้ายเป็นรอยม่วงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าถูกอดีตสามีเนี่ยชื่อว่านายสุรนันเพชรพวงอายุ สามสิบสอง ปี
นี่เลิกกับสามีมาได้สองเดือนนะ
แล้วสามีมาฉุดพยายามที่จะลากตัวเธอขึ้นรถกระบะไปด้วยกัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
อดีตสามีมากับเพื่อนอีกสองคนขับกระบะขาวนี่แหละค่ะมาหา
คุณนัจจิราคุณนัจจิราทำงานอยู่หลังคลินิกแห่งหนึ่ง
อ่าวลึกที่กระบี่แล้วพยายามไงฉุดกระชากลากถู
เอาตัวเธอขึ้นรถเธอก็ขัดขืนนะ
แบบดิ้นแล้วก็นอนทิ้งตัวลงกับพื้นกรีดร้องแบบนี้
จนลูกสาวลูกสาวอายุสิบขวบขอเรียกว่าน้องเอละกันค่ะ
มาเห็นเหตุการณ์พ่อทำอะไรแม่ทำไมพ่อทำแบบนี้
ลูกพยายามจะช่วยแม่ค่ะปรากฏว่าถูกพ่อเนี่ยผลักจนลูกล้ม
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะแม่ก็ยังกรีดร้องอยู่ตลอดเวลา
อันนี้บาดแผลที่ขาของลูกนะคะ
แล้วเสียงร้องมันดังมากเพื่อนบ้านคิดว่าต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยจังหวะนั้นน่ะฝั่งนายสุรนันต์กับเพื่อนเนี่ย
เห็นคนเริ่มมาไงเลยขึ้นกระบะแล้วก็ขับหนีไปเลยค่ะ
โดยตัวคุณนัจจิราเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่ากับอดีตสามีเนี่ยนะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตอายุสิบสามเป็นผู้ชาย
คนเล็กเนี่ยก็คือน้องเออายุสิบขวบเป็นลูกสาวนะคะ
ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเธอเกือบจะถูกสามีทำร้าย
จับได้ไงว่าสามีเนี่ยแอบไปมีคนอื่น
ก็เลิกรากันก็แยกทางกันไปแล้วรอบนึงนะ
แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าสามีมาง้อมาขอโทษมาขอคืนดี
เธอก็เลยใจอ่อนค่ะยอมคืนดีด้วย
แต่พออยู่กินกันได้ไม่นานโดนอีก
โดนทุบโดนทำร้ายร่างกายเหมือนเดิม
แล้วเธอบอกว่าดูสิรอยตามเนื้อตามตัว

พี่น่ะโดนขนาดที่กระดูกซี่โครงหักเลยนะ
ทนไม่ไหวแล้วเอาไงต่ออยู่ไปนี่ฉันตายแน่เลย
ตัดสินใจพาลูกมาเช่าบ้านอยู่กันกับลูกนะ
แล้วฝั่งอดีตสามีก็พยายามจะง้อขอคืนดีหลายรอบ

พยายามที่จะเอาเธอขึ้นรถชกเข้าไปที่ท้องด้วย

เธอก็พยายามดิ้นสุดชีวิตเหมือนกัน
เธอบอกว่าไม่รู้ว่าอดีตสามีจะกลับมาทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า

กลัวสิเลยบอกตำรวจค่ะว่าคุณตำรวจ
คุณตำรวจต้องจัดการนะทำยังไงก็ได้ให้เธอปลอดภัยค่ะ
แจ้งความแล้วค่ะสองรอบแล้ว
ครั้งแรกหนูไปแจ้งความวันที่สามมกรา
ไปทำร้ายหนูที่ตลาดหน้าแก้วทีวีอะค่ะ
ไปต่อยท้องหนูสองครั้งเพื่อเพื่อจะให้หนูขึ้นรถไปกับเขา

แต่หนูก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันกรี๊ดเหมือนแบบนี้แหละค่ะ
ดิ้นลนทุกวิถีทางที่จะไม่ไปกับเขาค่ะ
เราก็ไปแจ้งความจบค่ะ
เสร็จแล้วมาเมื่อคืน
นี่เรายืนยันว่าเลิก
เลิกแน่นอนค่ะเอาเรื่องแน่นอนค่ะเอาให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
โอ้เธอเล่าให้กับนักข่าวฟังก็สะอื้นนะ
เดือนมกราเอาเกิดเหตุต้นเดือนแล้วก็มายี่สิบห้ามกราอีกนะคะ

ตำรวจสพอ่าวลึกค่ะก็ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของอดีตสามีเลย
นายสุรนันต์คนนี้แล้วเขาไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เพราะว่ามีหลักฐานจุดหนึ่งแล้วคือตรงบ้านชาวบ้านที่เก็บเหตุการณ์ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าหลังจากนั้นน่ะรถกระบะขาวคันนี้เขาขับไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวจะตามต่อเพื่อนำตัวอดีตสามีนายสุรนันต์เนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายที่ต้องโดนแน่คือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ใช่ฮะแต่ว่าตัวภรรยาก็บอกว่าโอ้โหกลัว
อดีตสามีอาจจะถูกจับไปถูกเข้าคุกไปแต่ถ้าออกมาได้เนี่ย
ชีวิตเธอและลูกจะไม่ปลอดภัยอยู่ดี